สวัสดีครับ
มาถึงวินาทีที่ทุกคนรอคอยนะครับ
แล้วก็มาลุ้นคำตอบกันกับครอบครัวของย่าแก้วจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
จะสามารถคว้าทุนสูงสุดไปต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวได้หรือไม่
กับการเฉลยสี่คำถาม
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ปู่กับย่าเราต้องมาฟังเฉลยพร้อมกันแล้วนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลย ข้อแรกจากเรื่อง ละครดังครับ
ใครเป็นคนตอบเรื่องละครดังครับ

คำถามมีอยู่ว่า สามีของลำยองที่เป็นพ่อของวันเฉลิมชื่ออะไร

น้องนาจาเลือกตอบตัวเลือกที่สอง สันซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อนี้ ห้าพัน บาทนะครับ

สันนี่คือสามีคนแรกของลำยองนะฮะ
เมื่อลำยองคลอดลูกชายออกมาในวันมหามงคล
สันจึงตั้งชื่อลูกชายคนนี้ว่าวันเฉลิม
ซึ่งวันเฉลิมนี้นะครับก็กลายเป็นเด็กที่นำสิ่งดีเข้ามาในครอบครัวมากมาย

โล่งครับ
ดีใจไหมลูกเราช่วยเหลือครอบครัวได้ข้อแรกเราไม่พลาด

เออนะได้รับทุนไปต่อชีวิตห้าพันบาท
มาฟังข้อที่สองต่อเลยนะครับผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องความรู้ระดับชั้นมสองครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือวักที่สามมีชื่อเรียกว่าอะไร

ตัวเลือกที่สามวัค
สดับซึ่งเป็นคำตอบที่

ผิดนะคะ
แผนผังบังคับกรอนสุภาพหรือกรแปดเนี่ยนะครับก็คือสดับรับรองส่งครับ
ก็คือตัวเลือกที่สองคือตัวเลือกที่ถูกต้องนะครับวักรองนะฮะ
เรามาลุ้นกันต่อผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง จังหวัดพิจิตรครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รูปปั้นจราเข้ที่ยืนอยู่ตรงแยกโพไซงามมีชื่อว่าอะไร

ปู่ชอบเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
เจ้าสายน้ำซึ่งเป็นคำตอบที่

ย่า ย่าไม่ต้องมาขอบคุณหนู
ขอบคุณปู่นะย่าขอบคุณปู่ก่อนเร็ว

ค่ะ

จราเข้ตัวนี้ที่ปั้นอยู่เนี่ยใส่เสื้อแล้วเขาจะบอกชื่อเขาเลยว่าเขาชื่ออะไร
ไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท ข้อสุดท้ายนี่แหละจะสามารถคว้าทุนหนึ่งแสนบาทกลับไปต่อลมหายใจได้หรือไม่นะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หน้าปกแฟ้มสะสมผลงาน
นักเรียนของน้องอดทน
มีตัวการ์ตูนเด็กนักเรียน

ตัวเลือกที่สี่สิบคน

มีเงินทุนไปต่อชีวิต

และทางรายการนี้นะครับ

เสียเวลาให้กับครอบครัวของย่าด้วยนะครับ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้นะย่านะ
ย่า ปู เสียใจไหม
Yeter.
วันนี้เราได้ทุนกลับไปบ้านเนอะ

ย่าก็จะเหนื่อยน้อยปู่ก็จะเหนื่อยน้อยลง
อย่างน้อยเด็กก็จะได้เรียนหนังสือหนังหากัน
ย่าแล้วเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้
ย่าจะไปต่อชีวิตตรงไหนกันก่อนล่ะครับ
ทำข้างล่างก็ยังไม่ทำมันไม่ถึงบอก
ไปซื้อ กับข้าว
ไว้ให้เขาหาหมอให้อดทนหาหมอ
แล้ววันนี้ไม่ได้ทุนไปต่อเติมห้องน้ำ
ปู่ก็ต้องใช้ชีวิตแบบเสี่ยงอะสิย่า
ใช่ คือว่า
ตากรรมเราแค่ไหนก็ ไม่เป็นไรแล้ว
แล้วก็หมดเวรไปได้ก็หมดเวร

ถึงแม้ว่าย่าแก้วจะไม่สามารถรับทุน
ไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้นะครับ
แต่ผมมีข่าวดี
ที่จะทำให้ย่าแก้วและครอบครัวดีใจ
นั่นก็คือบ้านของย่า
จะได้รับการซ่อมแซมให้เป็นบ้านที่สมบูรณ์
และเป็นพื้นที่แห่งความสุขของทุกคนในครอบครัว
เพราะคุณาลัยจะเข้าไปซ่อมแซมบ้านให้ย่าแก้วฟรี
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดเลยครับ
ยินดีกับย่าด้วย

ขอบคุณทุกคนทุกคนเลยนะ

จบชีวิตคุณยาแก้วก็ไว้ทุกวันทุกวันนี้
ผมดีใจด้วยนะครับ ปูผมดีใจด้วยนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงขอบคุณทุกชีวิตที่มารายการเกมต่อชีวิตครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัว
ของคุณเพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ เฟซบุ๊ค เกมต่อชีวิต
พบกับผมและคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิต

ดีใจมากเลยได้เกมต่อชีวิตไปได้อีกหนึ่งหมื่นบาท
และคุณอะไรก็ไปซ่อมแซมบ้านให้อีกที่เมตตาครอบครัวของเราปู่และปู่กับย่า
ได้อยู่สุขสบาย บอกอะไรไม่ถูกเลยดีใจปลื้มใจมากๆเลยจ้ะ
สวัสดีครับ